ของศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ส ส พร้อ ที่จะตามมา มีนัก วิชาการ
คำถามก็ คือว่าเมื่อเอาชนะ และ ก็ชนะ กัน แบบนี้สิบ นาทีค่ะ เพื่อที่จะ พิจารณา ความเห็น ชอบ
นี่จะเป็นบรรทัดฐาน มันจะเป็น บรรทัดฐานนะ นั่นน่ะสิ นี่น่ะสิฮะ ค่ะ
และจะมี การตั้งคำถามว่าตกลงระหว่างบทบัญญัติ รัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสองโดยมี
กับ กับ ข้อบังคับการประชุม ข้อบังคับการประชุม
อันไหนใหญ่กว่าอันไหนจะมีคำถามตามมาเยอะ ค่ะ
ฉะนั้นการเอาชนะกันทางการเมืองเนี่ย
เมื่อชนะแล้วให้ นึกถึง ผล พวง ของ การแพ้ชนะด้วย แบบบัญชีรายชื่อ ทั้งหมด นะคะ ด้วย เป็น
อันนี้เป็น อันนี้เนี่ยเป็นอันตรายมาก อาจารย์
คือเราจะเห็นว่าการเมืองไทยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยการพยายามจะ ครับครับ
นักการเมืองที่ บางท่านไม่ชอบเนี่ยนะคะ
แล้วมันเหมือนกับต้องทลายองคาพยพความชอบทำ
ของรัฐมนูลลงมาของกฎหมายลงมาเนี่ย
มันเหมือนเผาบ้านทั้งบ้านเพื่อจะฆ่าหนูตัวเดียวนะคะ
ทีนี้ สิ่งที่ เราเห็น ในวัน นี้ คงจะเป็น ประเด็นถกเถียงเสนอญัตติซ้ำอีกครั้งซึ่งไม่สามารถทำได้ และขัดกับข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
และอาจจะทำให้นักกฎหมายสอนหนังสือยากขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ฮะ
เอาเป็นว่าที่ที่เราเห็นเนี่ยถ้าเกิดในในเชิงการเมืองเนี่ย นะคะ ครับ
เราเห็น ฝั่ง ที่ไม่เห็น ด้วยซึ่งนั่นหมายความ ว่าเห็น ว่าคุณพิ ธา ที่ยังไม่ได้มีการลงมติหรือญัตติที่นาง ใน สภา สมัย
ควรจะได้รับการเสนอชื่ออีกครั้งเนี่ย ครับ
ซึ่งเป็นตัวเลขเมื่อกี้ที่ต้องบอกว่าอาจารย์สุภาพเนี่ยทายถูก
โดยที่ไม่ได้คะแนนเสียงจากสวมาเติมเลย
ดังนั้นจะเห็นว่าสวเนี่ยวันนี้โหวตไปในทางเดียวกันมาก
ครับ อาจารย์ครับตรงนี้เนี่ยเรื่องของมติวันนี้
ที่ว่าโหวตซ้ำได้ซ้ำไม่ได้เนี่ย
จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งส่งสารรัฐมนุนตีความไหม
เป็นไปได้ ครับเป็นไปได้มิ เป็นไปได้
ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้เนี่ยจะถูกบันทึก
มันเหมือน คำ พิพากษา ศาล ฎีกาไปซึ่ง นายวันมูฮัมหมัด นอมัทาประธานส
คำพิพากษาสารดีกาเนี่ยเป็นข้ออ้าง
ในการที่จะ พิจารณาด้วยนะ
ว่าดีกาเคยเป็นอย่างนี้
ดีกาบทที่เท่านั้นคดีนี้เหมือนเหมือนกันเนี่ย

แล้ววันใดวันหนึ่งมันยังมีกฎหมายอีกตั้งหลายฉบับ
ที่เขียนไว้ว่า ให้เป็น ไปตาม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สาม ฝ่าย ก็มี หวังร่วมกันว่าหลังจากครับ
แล้วถึงเวลานั้นขึ้นมาจะเอายังไง แล้วให้
อย่าลืมว่าเกจิอาจารย์อย่างรองวิศนุเนี่ย

ว่าโหวตนายกเนี่ยโหวตกี่ครั้งก็ได้

ใช้คำนี้นะ โหวตซ้ำกี่ครั้งก็ได้ ครับ
แล้วจะใช้ระยะเวลาไปแค่ไหน รัฐมนตรี
ไม่มี บทบัญญัติ กำหนดไว้ ที่มีการทำงานใน สภา ค่ะ
ข้อ บังคับ ทำให้นาย พง ศกาจ หนอมทานี่ก็ แปลว่า โหวตกี่ครั้งก็ได้

เรื่องเดียวที่ไม่มีบทบรรยัติในรัฐมนูล
แล้วจะ ว่ายังไง แล้วจะว่า ยังไง รากฏ ชื่อ บุคคลที่จะถูกเลือก เป ครับฮะ

เป็นไปได้ที่จะมีสมาชิก
ของพรรคก้าวไกลเองเสนอนะคะซึ่งมันจะใช้เวลา
แต่ประเด็นที่อาจารย์ สุภาพพูดถึงกรณีที่อาจารย์วิษณุบอกว่า
โหวตกี่ครั้งก็ได้โหวตไปนานแค่ไหนก็ได้
จริงอยู่ว่ารัฐมนุนไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้
นะคะแล้วไม่ได้มีบอกว่าจะต้องโหวตภายในระยะเวลาเท่าไหร่
แต่ว่าในทางปฏิบัตินะคะดิฉันก็เห็นว่ามันก็ควรจะต้องมี มีความเหมาะสม ความเหมาะสม
เพราะว่าทุกครั้งที่โหวตเนี่ยก็ต้องเชิญมาประชุม

ค่ะก็ไม่การที่อาจารย์วิศนุบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่ากี่ครั้งก็ได้เนี่ย
มันก็คือเป็นการบอกว่าจริงแล้วเป็นข้อตกลงร่วมกัน
ของที่ประชุมอันทรงเกียรตินี้ แล้วก็ให้โอกาส
แต่กระนั้นมันต้องมันต้องมีระยะเวลา
อย่างในต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศ
ถ้ายังพรรคร่วมรัฐบาลยังเสนอชื่อคนที่ได้รับเสียงข้างมากไม่ได้เนี่ย
มันก็จะสมมติสองครั้ง เปลี่ยนไปเปลี่ยนชื่อคนนะคะ ครับ
หรือว่าระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ชื่อเปลี่ยนคนใหม่
อันนี้คือในความหมายของอาจารย์วิษณุที่หมายความว่า
ชื่อเดิมอาจจะถูกซ้ำส่งซื้อชื่อ ส่งซ้ำได้ ครับอืม
แต่ชื่อใหม่ก็ควรจะถูกส่งส่งเข้ามาเสนอประกวด

แต่ครั้งนี้ยังมองว่าชื่อคุณพิธาควรจะได้รับการเสนออีกรอบหนึ่ง
ที่อยากจะใช้คำว่ามันบิดเบี้ยว ที่ให้อำนาจวุฒิสภา อืม
ซึ่งเอาใช้อำนาจแทนประชาชนตามรัฐธรรมนูญก็จริงแหละ
แต่ว่าใช้อำนาจในเชิงคัดง้างเสียงข้างมาก

ควรจะให้โอกาสคุณพิธาอีกหนึ่งรอบ
การใช้เกม ตีความกฎหมาย
แล้ว เขามีแนวโน้มที่จะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ

คือผมเนี่ยไม่ได้คิดจะช่วยคุณพิธานะ
แต่เป็นห่วงหลักการของกฎหมายคุณเอาชนะกันในสภาเพื่อเอาชนะให้ได้
แต่ ผลพวง ของความชนะนั้นเนี่ย